เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนขำกันจนปวดกรามหมดแล้ววันนี้นะคะ
พาไปไหว้พระขอพรกันบ้างดีกว่า
คุณอยากสมหวังไหมอยากได้มงอยากสมหวัง
ใครอยากสมหวังไปค่ะคุณผู้ชม
เราจะพาคุณผู้ชมไปไหว้หลวงพ่อสมหวัง

ไปที่วัดกลางบางพระตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมนี่แหละค่ะ
ก็มีชาวบ้านประกอบอาชีพเพาะพันเห็ดเนี่ยนะคะ
เขาเดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง
แล้วก็มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้บอกว่า

หลังจากกลับบ้านไปหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บ
มีชาวไต้หวันมาติดต่อขอซื้อพันเห็ด
แล้วก็ขอซื้อเห็ดไปจำหน่ายที่ไต้หวัน
คือให้จัดส่งทุกเดือนเดือนละหนึ่งตัน

ก็เลยกลับมาอีกครั้งเพื่อมาแก้บนกับหลวงพ่อสมหวัง
โดยนำกล้วยน้ำหวาบรรทุกรถหกล้อมาห้าร้อยเครือ
จำนวนหนึ่งพันหวี

เอามาถวายองค์หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ที่วัดกลางบางพระเพื่อแก้บน
โดยมีพระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสวัดเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสวงให้นะคะ
แต่หลังจากที่เจ้าอาวาสทำพิธีแก้บนเสร็จ
แจกจ่ายกล้วยให้กับสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้
แล้วก็ประชาชนในระแวกใกล้เคียงด้วยนะคะ
ก็ได้กันไปคนละหนึ่งหวีแบบนี้แหละค่ะ
ใครอยากจะสมหวังอยากจะขอพรไปกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าเรามีวิธีการทั้งหมดห้าขั้นตอนในการไหว้หลวงพ่อสมหวัง

เดี๋ยวเราเนี่ยเคยทำสกรูปเรื่องของการไหว้ขอพรหลวงพ่อ สมหวังไว้แล้วอ๋อ
ถ้าอยากรู้วิธีการห้าขั้นตอนในการกราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง
จะบอกหมดเลย จะแปะลิงก์เอาไว้เลยเข้าไปดูอย่างละเอียดเลยค่ะคุณ

ใครอยากสมหวังใครอยากไหว้พระใครอยากเสริมความเป็นสิริมงคลก็ไปกันได้
วัดกลางบางพระนครปฐม
จะได้สมวงสมหวังกันไม่ต้องกินหงกินแห้วนะ